ผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นก็ได้มีการเรียกประชุมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแก้ไขปัญหาราคาข้าวเปลือกตกต่ำนะครับ
โดยเน้นชะลอการขายข้าวเปลือกในช่วงนี้ไปก่อน
เพื่อรอนโยบายแก้ปัญหาจากรัฐบาล
ขณะที่ผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์ก็จะนำทีมเกษตรกรเดินสายขายข้าว
ให้กับผู้ประกอบการในพื้นที่ด้วยตัวเองหลังจากที่ราคาข้าวตกต่ำ
โดยนายพิพัฒน์เอกพาพันธ์ผู้ราชการอุตรดิตถ์ประชุมคณะอนุกรรมการติดตาม
กำกับดูแลการบริหารจัดการข้าวระดับจังหวัดนะครับ
เพื่อหาทางช่วยเหลือชาวนาอย่างเป็นระบบ
โดยผู้ราชการจังหวัดจะนำทีมเกษตรกรออกขายข้าว
ให้กับสถานประกอบการต่างเช่นโรงแรมเรือนจำร้านค้าเป็นต้น
ขณะเดียวกันจะติดตามมาตรการของคณะกรรมการนโยบาย
และบริหารจัดการข้าวระดับประเทศ
นำไปดำเนินการควบคู่กับมาตรการของจังหวัด
เพื่อช่วยเหลือชาวนาได้อย่างมีประสิทธิภาพที่สุด
ส่วนที่สหกรการเกษตรเพื่อการตลาดลูกค้าทกศสุรินจำกัด
ซึ่งเป็นจุดรับซื้อข้าวเปลือกหอมมะลิพันกขสิบห้าของโรงสีขนาดใหญ่
ที่เดินทางมาจากจังหวัดกาลสินพบว่ามีเกษตรกรนำข้าวไปขายน้อยมากนะครับ
เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของทุกปี
จากชาวนาได้รับแจ้งจากกำนันผู้ใหญ่บ้าน
ชะลอการขายข้าวเปลือกสดในช่วงนี้เนื่องจากว่าได้ราคาต่ำ
ขณะที่ราคาข้าวเปลือกหอมมะลิตามโรงสีต่างในจังหวัดสุรินทร์
รับซื้อทั้งข้าวเปลือกสดที่ยังไม่ตากแห้งแล้วก็ที่ตากแล้ว
วันนี้รับซื้อที่กิโลกรัมละ หก บาท สี่สิบ สตางค์ถึง แปด บาท
ตามคุณภาพความชื้นสิ่งเจือปนถือว่าราคาปรับขึ้นเล็กน้อย
พงศักดิ์ปรีชาวิทย์ผู้ราชการจังหวัดขอนแก่น
ได้ให้ทุกฝ่ายเร่งทำความเข้าใจกับชาวบ้าน

โดยหลังจากการเก็บเกี่ยวควรจะตากข้าวเปลือกให้แห้ง
และเร่งให้หน่วยงานท้องถิ่นสำรวจลานตากข้าว

ช่วยแก้ไขปัญหาสถานที่ตากข้าว
ให้กับเกษตรกรที่ไม่มีลานตาก

และก็พร้อมรับแนวทางการแก้ปัญหาจากรัฐบาล